รถเก่งที่มาตัดหน้ารถบัสรับส่งพนักงาน
สามสิบ กว่าชีวิตพนักงานนะอยู่บน รถคันนี้โอ๊ย
แล้วทีนี้พอเก๋งตัดหน้าสองทางเลือกหนึ่งหักหลบ
สองคือเบรกแต่เบรกไม่ทันทำไงต้องหักหลบฮะ
รถบัสลงข้างทางคุณผู้ชมสามสิบกว่าคนนั้นเจ็บหมดเลยฮะเนี่ย
พลิกตะแคงอยู่แบบนี้ครับริมถนนอายุทยาเสนา
บริเวณแยกบ้านกลึงหมู่สามตะบนพระขาวอำเภอบางบาน
เป็นรถบัสรับส่งพนักงานสีน้ำเงินทะเบียนอ่างทองครับ
มีพนักงานของโรงงานเนี่ยโดยสารมาแล้วก็พยายามช่วยกันปีนนะ
คนไหนปีนออกทางหน้าต่างได้ก็ต้องปีนครับเพื่อเอาชีวิตรอด
แล้วเป็นภาพนี้ค่ะเหมือนกับทุกคนก็พยายามหนีตายนั่นแหละ
ใช่ฮะบางคนออกจากรถไม่ได้ทำยังไงล่ะ
กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือครับ คนเจ็บทั้งหมด สามสิบสอง คน เจ็บเล็กน้อยใน ยี่สิบ ค่ะ
เจ็บปานกลางสามคนครับ ไม่มีใครเจ็บสาหัสนะยังดีหน่อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลเสนาครับใกล้ที่สุด
แล้วก็โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงโรงพยาบาลราชธานี
เพื่อรักษาอาการไปถามคนขับรถบัสชื่อนายสายชนอายุสี่สิบห้าปี
คนขับเขาบอกเขาไปรับพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งมาจากอำเภอผักไห่อำเภอเสนา
ก็รับมาเรื่อยตามทางนะคุณผู้ชมก็จะมาจากหลายโรงงานครับ
จะไปส่งที่โรงงานแถวอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางแยกมาจากวัดพระขาว
ทีนี้รถเก๋งครับ รถเก๋งเลี้ยวออกมาจากทางแยก
ตามรถสิบล้อมาแบบกระชั้นชิด
ตัวพี่สายชนคนขับเนี่ยเบรกไม่ทันแล้วหักหลบ

ค่ะ ไปส่งคนงานที่ไหน นิคอนเหรอแล้วมันเนี่ยฝนมันตกหรือปะ

เบื้องต้นตำรวจเชิญคนขับรถบัสก็คือพี่สายชน
รวมไปถึงพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
พื่อจะตามเก๋งคันนั้นที่มาตัดหน้านั่นแหละ
ที่คนขับรถบัสเนี่ยอ้างว่าตัดหน้าแล้วทำให้รถเขาลงข้างทางไปแบบนี้นะครับ